ไปต่อกันที่ประจวบคีริขันธ์นะคะเป็นเรื่องของเด็กมัธยมปลายสองคนเล่นกัน
เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายคือเขาก็เล่นกันสนุก
คือก็มีการเร่งกันแรงอยู่แล้วนะคะแต่ปรากฏว่าครั้งล่าสุดนี้เนี่ย
ผู้ชายน่ะเล่นแต่ผู้หญิงไม่ได้เล่นด้วยแล้วมันเกยกลายเป็นอุบัติเหตุที่บาดเจ็บกันขึ้น
ฝ่ายชายเนี่ยไปเตะก้นฝ่ายหญิงอย่างแรงจนเขาล้มกระแทกกับกระจก
แล้วก็เลยทำให้กระจกเนี่ยบาดหน้าบาดคางบาดแขนเป็นแผลหวิดจะเสียโฉมเลย
แล้วทางฝ่ายชายบอกว่า ขอจ่ายแค่ห้าพันแล้วจบเรื่องได้ไหม
อืมก็เป็นเรื่องสิคะแบบนี้แม่ของเนี่ยค่ะเด็กสาววัยสิบหกปี
นักเรียนชั้นมห้าโรงเรียนชื่อดังที่ประจวบคิริขันเนี่ยก็เล่าบอกว่า
ลูกอะยังเจ็บจากบาดแผลที่ต้องเย็บรวมสิบเจ็ดเข็มอยู่เลย เขาบอกว่าแผลที่แขนขวาเนี่ยนะคะ
เป็นแผลขนาดใหญ่เนื้อเนี่ยหายไปบางส่วนเลยนะ
ยังขยับหรืองอแขนไม่ได้ส่วนที่หน้าเนี่ยก็ยังบวมอยู่
ทีนี้น้องเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเธอกับคู่กรณีเป็นเพื่อนห้องเดียวกัน
ไม่เคยทะเลาะกันเลยนะปกติสนิทกันแล้วก็เล่นกันแรงเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
สมัยแบบเด็กเด็กอะเนาะเล่นกันทีนี้วันเกิดเหตุคือยี่สิบเจ็ดมิถุนายนค่ะ
เธอกำลังเดินไปหารุ่นน้องช่วงพักคาบเรียนเพื่อนคนนี้ก็มาแกล้ง
แต่ว่าวันนั้นเธอไม่ได้มีอารมณ์จะเล่นด้วย

เขาก็ใช้เท้าเตะที่ก้นของหนูอย่างแรงค่ะ
แล้วคือหนูก็เกิดความโมโหค่ะ

แล้วก็จับมือเขาแล้วก็เหมือนเหวี่ยงกันไปเหวี่ยงกันมาค่ะ
พอแรงหนูหมดก็เหมือนเขายังมีแรงอยู่ค่ะ
ก็ยังก็หวีหนูหัวหนูฟาดกระจกค่ะ

แล้วเขามักจะเล่นแบบนี้กับเราไหม?
หรือว่าเล่นกับเพื่อนคนอื่นไหมคะ

หนูก็เคยเล่นเล่นเต้นแรงแบบนี้ค่ะ

คือเล่นแบบอื่น แต่ครั้งนี้ถือว่าแรง จนเราเนี่ยไม่ไหวละ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่หนูเลยหันไปเลยค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้พูดอะไรค่ะ
ไม่ได้พูดว่าท้อว่าโมโหอะไรแบบนี้

เสนอจะให้ความช่วยเหลือบอกว่าจ่ายให้ ห้าพัน บาทได้ไหมแม่บอกแม่ไม่รับคือแม่อยากให้รับผิดชอบเยียวยาจนกว่าลูกอะจะหายเป็นปกติ ถามแม่ว่าดำเนินคดีเลยไหม อืม

เข้าใจหัวอกพ่อแม่คู่กรณีเหมือนกัน

ก็อยากที่จะให้แสดงความรับผิดชอบอย่างเต็มที่เท่านั้นเอง